เมื่อเมียเก่าเผาใบเกิดของลูกติดสามี
เนี่ยครับแล้วเอารองเท้าเคลียร์แบบนี้
บอกว่าเมียเก่าของสามีขอไม่ใช่เหรอ

นี่แหละครับ ร้อนสิคะเจออย่างนี้
โอ้โหเซ็งแทร่เสียงระงมไปหมดในโลกออนไลน์นะครับ
มีการพูดถึงคลิปนี้กันเป็นจำนวนมากครับ
เหตุการณ์ที่ผู้หญิงอายุสิบแปดเองจุดไฟเผาเอกสารสำคัญของลูกติดสามี
มันก็คือสูติบัติตัวจริงใบเกิดนั่นแหละครับ
แล้วมีสายสดือมีสายรัดข้อมือตอนลูกเกิดด้วย
ที่เขาจะเขียนชื่อเอาไว้บางคนเขาเก็บไว้เป็นที่ละลึกอะนะ
แล้วก็เขียนข้อความบรรยายใต้คลิปบอกว่า
เห็นเมียเก่าเธออยากได้คืนเราเลยเผาไปให้ไม่รู้ได้รับหรือยัง
หลังจากคลิปนี้ถูกโพสต์ออกไปครับโอ้โหเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์
ชาวเน็ตตั้งคำถามหลักอยู่สองประเด็น
หนึ่งสูติบัติมันเอกสารทางราชการเผาแบบนี้ผิดกฎหมายเปล่า
สองอยากรู้ว่านี่ทะเลาะกันเรื่องอะไรเนี่ย
ถึงต้องมาเผาเอกสารสำคัญของลูกติดสามีแบบนี้
ชาวเน็ตสงสัยเราหาคำตอบสิครับนะครับ
ภรรยาเก่าเราติดต่อไปหาเธอได้เธอบอกว่า
เธอเลิกกับพ่อของลูกมาได้สามปีแล้วตอนที่เลิกกัน
ก็ไม่ได้เอาใบสูติบัติมานะกระทั่งไม่นานมานี้มีความจำเป็น
ต้องเอาเลขบัตรประจำตัวประชาชนของลูกไปใช้
จึงส่งข้อความไปหาสามีเก่าโดยคนที่ตอบกลับมา
เป็นภรรยาใหม่ของอดีตสามีนะครับตอนแรกก็ส่งเลขบัตรประจำตัว
ประชาชนของลูกมาให้ดีก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไร
แต่นะฮะ มาพบบอกว่าภรรยาใหม่ของอดีตสามี
เอาสูติบัติของเด็กไปเผาครับแล้วก็
ถ่ายคลิปลงโซเชียลมีเดียเธอบอกเธอเป็นแม่
เธอเห็นแล้วเธอรับไม่ได้ใบเกิดลูกมีใบเดียว
ไปขอใหม่เขาก็ออกแค่ใบแทนมันมันมีคุณค่าทางจิตใจต่างกัน
เรื่องนี้เธอบอกเธอยอมไม่ได้ครับรวบรวมหลักฐานนะครับ
ไปแจ้งความกับตำรวจเอาไว้แล้วส่วนจะผิดกฎหมายหรือไม่
ทนายเกิดผลแก้วเกิดนะครับมาให้ข้อมูลกับเราบอกว่า
เข้าข่ายความผิดกรณีเผาทำลายสูติบัติหนึ่งทำให้เสียทรัพย์อัตราโทษจำคุก
โอ้โห ดูเอาไว้นะหลังความสะใจมันจะตามมาด้วยความเสียใจเสมอ
จำคุกไม่เกินสามปีทีเดียวนะครับปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
เอาไปเสียซึ่งเอกสารเป็นการทำให้เสียหายอัตราโทษจำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท
โอ้โหทั้งสองคดีนี้เป็นคดีอาญานะครับคุณผู้ชมครับ
ความกันไม่ได้ส่วนชดเชยค่าเสียหายเหรอ
ถ้าสมมุติว่าเขาฟ้องได้ไปฟ้องกฎหมายแพ่งก็ฟ้องได้เหมือนกัน นี่แหละฮะ ค่ะ ค่ะ
ก็อาจจะเป็นตอนจบของคลิปที่โอ้โหร้อนแรงเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์เหลือเกินในวันนี้นะคะ
ครับ ส่วนตอนจบของเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชม